ที่อุบลรัชธานีจากกรณีที่ตำรวจเป็นอดีตตำรวจดีกว่า
ตำรวจปลาระเบิดใส่เพื่อนบ้านนะครับ
แล้วก็ไปกบดานอยู่ที่อื่นนานเจ็ดเดือนล่าสุดเขาย้อนกลับไปในพื้นที่แล้วถูกจับได้

นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาฮะ
หลายเดือนแล้ว คือนายศิรภพวงมาเกตเนี่ย
หรือว่าดาบตึงอายุ สี่สิบสอง ปี ขออภัยเป็นอดีตตำรวจนะ
สังกัดกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดอุบลรัชธานี
เอาระเบิดมือชนิดคว่าง เอ็ม หกสิบเจ็ด อะ หกลูก
ปลาใส่บ้านของนายวิวัฒน์ถิ่นถาวรอายุสี่สิบเพื่อนบ้านอยู่ติดกัน
ใน บ้านแมทบ้านแมทอยู่ในตะบนเมืองศรีไข่
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
หลังเกิดเหตุศิลภพหนีครับหนีไปทำงานต่างจังหวัด
นู่นอะเจ็ดเดือนกว่าแล้ว กระทั่งตำรวจสภ.วารินชำราบ
สืบทราบบอกว่า ดาบตึงเนี่ยกลับเข้าไปในพื้นที่อีกครั้ง
โดยไปเปิดห้องพักในรีสอร์ทในตะบนศรีไข่นี่แหละ
อำเภอวาลินชำราบนี่แหละแล้วเอากำลังไปปิดล้อมห้องพัก
หมายเลขสี่แล้วจู่โจมจับดาบตึงเอาไว้ได้แบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ
ก็ยอมให้จับแต่โดยดี เบื้องต้นนะครับถูกแจ้งหลายข้อหา
ครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีปืนกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตความผิดตามพรบคุ้มครองยุทธภัณฑ์
ภาคสนามเสื้อเกราะหมวกเหล็กพยายามฆ่าแล้วก็ครอบครองวัตถุระเบิด
แล้วก็นำตัวไปค้นที่บ้านพัก คุณผู้ชมดับถึงยอมรับหมด
ทุกข้อกล่าวหาครับส่วนที่ก่อเหตุปลาระเบิด
ทำไมปลาระเบิดใส่เขาตั้งหกลูกอะเขาบอกว่าคู่กรณีต่อว่าเขาหลายเรื่อง
กระทบกระทั่งนะกระทบกระทั่งมาตลอด
ทำให้เขาเนี่ยถูกออกจากราชการด้วยก็เลยทนไม่ไหว
ประกอบกับวันเกิดเหตุดื่มสุราเข้าไปด้วยทำให้ขาดสติ
เอาระเบิดที่ซื้อมาจากตลาดมืดในประเทศเพื่อนบ้าน
มาโยนใส่คู่กรณี นายวิวัฒน์ผู้เสียหายดีใจครับ อืม
ดีใจและคลายกังวลแล้วล่ะเอาดับตึงโดนจับแล้วนี่นะครับ
ที่ผ่านมาครอบครัวอยู่อย่างหวาดภาวะเจ็ดเดือนเต็ม
ขอบคุณตำรวจทุกนายที่ไม่ทิ้งคดีนี้นะครับ
ทั้งนี้พบว่าข้าวของในบ้านพอไปดูแล้วยังมีร่องรอยอยู่เลย
ไอ้ระเบิดเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ